คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ทั่วไทย

มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแน่นอน
มีผลต่อการใช้ชีวิตการเดินทางทั้งทางบกทางเรือทางอากาศ

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานั้น

ปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ตอนนี้ก่อตัวขึ้น
แล้วก็จะมีบทบาทสำคัญต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือ
ฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

แล้วก็มีการเคลื่อนที่ลงจากฝั่งนะครับไปสู่ท้องทะเล

หลังจากนี้ก็มีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
โดยทิศทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้จากการคาดการณ์
ก็มีการเคลื่อนที่ไปทางบริเวณชายฝั่งทางตะวันออกของประเทศจีน
รวมไปถึงบริเวณเกาะฮ่องกง
แน่นอนนะครับว่าบริเวณดังกล่าวนั้นก็จะมีฝนตกอย่างหนัก
โดยเหตุผลที่พายุเคลื่อนตัวบริเวณดังกล่าวนั้น
เพราะว่าจุดดังกล่าวเป็นแนวปะทะกันของบริเวณสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกัน
ก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เกาะตัวบริเวณพื้นทวีปสีแดงที่อยู่บริเวณด้านบน
กับอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

ดังนั้นแนวที่เป็นจุดที่ประทะกันของกระแสอากาศ

ก็จะมีลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นแนวยาว

ทันทีที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ลงทะเล
ก็จะไปเหนียวนำให้บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

แรงอย่างไรอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
นี่คือการคำนวณความรุนแรงของกระแสลม
รวมไปถึงทิศทางของกระแสลมที่จะเกิดขึ้น

เกิดจากการสลายตัวของพายุลูกก่อนหน้านี้

เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณฮ่องกง

ประเทศจีนในช่วงเที่ยงคืนวันนี้

สังเกตว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้

นั่นก็หมายความว่าสามารถให้จะดึงดูดให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มเมืองไทยของเรานั้นมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง
แรงแบบนี้ก็จะทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่
โดยพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับอิทธิพลจากสถานการณ์ฝนมากที่สุด
จากการเหนียวนำของกระแสลมในครั้งนี้
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
โดยถ้าหากเราดูจากการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะพบว่าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนั้น
เป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะ
จนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ส่วนท้องทะเลโดยเฉพาะบริเวณทะเลอันดามัน
คลื่นก็จะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

รวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทย

ยังไงช่วงนี้ต้องติดตามสภาพอากาศเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ